กับเรื่องของคนกลางบางทีคนกลางเนี่ยไปกลางผิดที่ผิดทางผิดคน
มันจะลำบากเอานะคะ ถูกต้องค่ะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นที่เชียงใหม่
คนหนึ่งขับกระบะมาจอดติดไฟแดงอยู่แล้วก็มีรถอีกคันหนึ่งจอดติดอยู่คู่กันนี่แหละ
ทีนี้จังหวะไฟเขียวปุ๊บรถคันข้างเนี่ยเหมือนเขาออกตัวนำกระบะคันนี้ไปก่อน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการที่เขาออกตัวเร็วกว่าเนี่ยไปไม่พอใจตรงไหน
แซงเขาขึ้นไปแล้วปาดหน้าแล้วก็มีการลดกระจกลง
แล้วก็ยื่นปืนออกมาลักษณะเหมือนจะข่มขู่

มือถือค่ะถ่ายแล้วคุณรู้ไหมว่าคนในรถที่ถูกปาดหน้าเป็นใคร
สารวัตรสืบสวนค่ะงานนี้โอ้โหเกมจริง
นี่เป็นคลิปจากผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อทิติวัฒน์ดอทโพลิสนะคะ
โพสต์คลิปว่าเนี่ยรถกระบะคันนี้คุณคุณเห็นไหมที่เราเอ่อ
ชี้วงให้อันนั้นคือเขายื่นมือถือปืนห้อยออกมานอกรถ
แล้วห้อยนานด้วยนะ มี มีปืนห้อยนานลักษณะเหมือนแบบ ไง จะเอา
เหรอมีปืนนะอ่าลักษณะแบบนั้นนะคะ โดยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบน
ถนนเชียงใหม่ฝางขาเข้าเมืองเชียงใหม่คนโพสต์เขาบอกว่าผมเนี่ย
ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีปืนนะแต่ผมเลือกที่จะไม่เผชิญหน้า
ควักมือถือแล้วบันทึกภาพดีกว่าแล้วแจ้งตำรวจดำเนินการ
นี่คือการเขาเรียกว่าอะไรตอบโต้ที่ถูกต้องจริงจริงค่ะ
เจ้าของโพสต์คือพันธุ์ตำรวจโททิติวัฒน์ชาญชัยจิระโรจน์นะคะ
สารวัตรสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน
เขาบอกสิบห้ากุมภาพันธ์ผมเดินทางกลับจากไปทำธุระที่เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่จอดติดไฟแดงคู่กับกระบะคันเกิดเหตุนั่นแหละ
ทะเบียนยอยักษ์คอควายห้าสามเก้าห้าเชียงใหม่
พอไฟเขียวปุ๊บคือผมเป็นคนเตรียมพร้อมไง
เขียวปุ๊บผมก็ออกตัวเลยกลายเป็นว่าเหมือนไปออกตัวแซงเขา
แต่อยู่คนละเลนกันนะ เขาคงจะไม่พอใจ
เร่งเครื่องแซงแล้วปาดขวางหน้าแถมยื่นมือที่ถือปืนออกมานอกรถ
เหมือนจะข่มขู่ท้าทายปืนผมก็มี
แต่ไม่รู้จะใช้ทำไมในเหตุการณ์แบบนี้

ตำรวจสืบสวนสพแม่แตงตามจับคนขับกระบะ
ถึงบ้านในตำบลสรรมหาพลเลย
ทราบชื่อคือนายนรงขออภัยนายศักดนรงห้วยหงทองอายุยี่สิบเก้าปีนะคะ
ตรวจสอบแล้วปืนที่ใช้เป็นปืนปลอม
นายศักดนรงค์บอกว่าอุ้ย ผมทำไปด้วยความคึกขนองครับผมขอโทษ
แต่พอตรวจสอบประวัติไปอ้าวนี่เคยโดนจับดำเนินคดียาเสพติดเมื่อสองปีก่อนนี่
ที่สพแม่แตงนี่แหละอ่าไหนก็ไหนแล้วคือ
คนนองไม่ว่ากันขอตรวจปัสสาวะหน่อยได้ไหมล่ะ
เป็นไงสีอะไรคะ สีอะไรคะ

สีม่วงค่ะยินดีด้วยนะคะเกมเลยนะคะ
ตอนนี้คุณก็โดนดำเนินคดีตามกฎหมายไม่ว่าจะเรื่องพรบจราจรและเรื่องยาเสพติดด้วย